ต่อกับคุณเต๋าสโลชานะคะนี่ก็รุ่นใหญ่สี่สิบแล้ว
แต่ยังสวยอยู่นะคะแต่ด้วยความที่ภาพรัก
ออกมาแบบว่านิ่ง หลายคนตกใจ
เพราะว่าพี่เต๋าไปออกรายการนึงแล้วบอกว่าก็ใช้ชีวิต
เปรี้ยวซ่าหนีเที่ยวเหมือนกันสไตล์วัยรุ่นนะคะ
ซึ่งพี่เต๋าออกมายอมรับมันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต
แล้วก็เตือนสติวัยรุ่นนะคะยุคใหม่ด้วย

ก็จะเป็นคนเรียบร้อยแบบทำอะไรช้า

มันก็จะติดกริยามารยาทที่แบบเป็นเด็กไทยหญิงไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็จะมีช่วงซ่าเนอะช่วงวัยรุ่นที่แบบเหมือนทุกคน
ที่แบบเข้าวงการมาไม่เคยเห็นแสงสีอะไรแบบนี้เลย
ก็อยากจะไปเที่ยวอยากจะอยู่กลุ่มเขา
ไม่ได้คิดมากเลยค่ะเพราะว่ามันก็ผ่านมาแล้วเนอะ
แล้วถ้าเกิดพี่เต๋าจะบอกน้อง
เต๋าก็จะบอกเหมือนเดิมว่าใช้ชีวิตให้เต็มที่ด้วยซ้ำไป
เพราะว่าอยากรู้อะไรเราต้องรู้อะค่ะ

แต่ว่าถ้าเราอยู่ควบคุมอยู่ที่คำสอนที่ดีแล้ว

พูดได้กันทุกเรื่องหรือว่าเพื่อนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะหาหลักนำทางให้เราไปในทางที่ดีให้ได้

คือเป็นคุณครูด้วยครูสอนการแสดงแล้วก็สอนการใช้ชีวิต
วิตด้วยนะคะพูดดีมากเลยค่ะ ฟังกันไว้เนาะอืมค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องแต่ว่าต้องใช้สติสติ สติว่ะสตินะคะในการควบคุมชีวิตด้วยละกันนะ สติ